เอาล่ะส่วนในช่วงนี้นะครับ

เช้าแบบนี้กันดีกว่า
เรื่องประเด็นฮอตในโซชงโซเชียล

มันโอ้โหน่ารักน่าดูเหลือเกิน

ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศนะครับ
เต้นได้แล้ว ปานามา ปานามา ไม่รู้ คนอื่นเต้นได้ร้องได้ เต้นได้เต้นได้ ปานามา เขาร้องอย่างนี้เหรอ ปานามาร้องอย่างนี้เหรอ
ผมร้องไม่ได้แถมเต้นไม่ได้ด้วย แต่ว่า คุณต้องพิจารณาตัวเอง
มีคนที่เขาเต้นได้มานำเสนอให้คุณผู้ชมดู

แต่ไปดูน้องคนนี้ก่อนเขาน่ารักจริงเลยครับ

Fără niciun ban, ban, sunt inutile tile, numai tu știi gheață îmi dai aripile pile. În Jamaica sau în Chile, Chile, inima face bom, bom numai pentru tine. E, e, numai pentru tine. โอ้โห เป็นไง น่ารักอะ
แรงดีจริงเห็นแบบนี้นะ
อายุอนาของน้องเขาเพียงแค่ห้าขวบเท่านั้น
ห้าขวบพลิ้วไหวขนาดนี้
ก็นำเด็กตั้งแต่อนุบาลจนถึงป๖นะครับ
มาร่วมกิจกรรมเรียนรู้ในฐานต่าง
ก็เรียกได้ว่าเป็นการจับปูใส่กระด้งเลยทีเดียวครับงานนี้ เด็กๆ
รักก็มีผู้ปกครองมาด้วยนี่
เขาจัดขึ้นที่ลานกลางเมืองชั้น๓
ศูนย์การค้ารีกาเดนพลาซ่าหาดใหญ่

ก่อนถึงช่วงเวลาที่จะเข้าสู่กิจกรรมการเรียนรู้ต่าง
เพื่อสร้างบรรยากาศให้สนุกสนาน
พอจิตใจร่าเริงเบิกบานน้องเขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะครับ
และในช่วงที่เปิดเพลงปานามา
โอ้โหน้องจูเนี่ยครับ คันไม้คันมือคันขาออกมา โชว์ลีลาแบบนี้
โอ้โหสนุกสนานจริงพวกพี่
ตัวได้ด้วยดูดูธรรมดาที่ไหนคุณเหมือนซ้อมมา
ถูกต้องครับไปถามน้องเขาจูเนียบอกว่าชอบการเต้นเป็นชีวิตจิตใจเลยนะ
และถ้าได้ยินเสียงเพลงเมื่อไหร่ก็จะออกมาเต้นเสมอโดยเฉพาะเพลงปานามา
ที่กำลังฮิตอยู่ในขนาดนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมครับ
เหมือนกับน้องใบตองเลยได้ยินเพลงนี้เมื่อไหร่ ไม่ได้เลย
เรียบร้อยครับออกมาโยกย้ายใส่
สะโพกนี่แต่น้องเขาน่ารักอะคุณห้าขวบ
เท่านั้นเองคุณผู้ชม โอ้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เด็กก็เต้นเก่งนะ
ธรรมดานะคะ อยู่แถวหน้าแบบนี้อนาคตน่าจะเป็นผู้นำเต้นแอโรบิก
ได้นะครับ เออคิดได้นะ ถ้าอยู่แถวน่าจะต้องเป็นผู้นำเต้นแอโรบิก
เอาล่ะน้องใบตองคุณน่าจะมีอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งนะ
เป็นครูนำเต้น เออได้ได้เต้นเพลงปานามาอย่างเดียวนะ เหมือนถ้าเช็คกระจกไงไม่รู้คุณ น่าจะได้ เออถ้าเต้นไป
เช็ดไปก็น่าจะดี เออเออเออลอง ใสวิ้งเลย ทำงานบ้านไปด้วยแล้วเปิดเพลงปานามารับรองบ้านสะอาดเอี่ยม